เนื่องกันเลยกับคนคุ้มคลั่งนะคะอันนี้น่าจะเป็นการคลั่งยาบ้าค่ะ
ที่ปราจีนบุรีเมื่อสักครู่นี้เป็นตาขโมยหลานใช่ไหม
นี่หลานอยู่บ้านคนเดียวน่าจะคลั่งยาล่ะค่ะจุดไฟเผาบ้านตัวเอง
เนี่ยแล้วมันเกิดขึ้นกลางดึกอะค่ะ
เจ้าหน้าที่รถดับเพลิงสามคันนะคะต้องระดมฉีดน้ำระงับเหตุไฟไหม้
ที่บ้านกุฎคร้าในตำบลหนองกี่อำเภอกบินบุรีค่ะ
ไฟมันลามเร็วมากแล้วก็กำลังจะลามเข้าบ้านข้างอยู่แล้วค่ะ
ทำเอาชาวบ้านเขาแตกตื่นกันหมดเลย
ต้องใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมงนะคะถึงจะสามารถควบคุมไฟให้อยู่ในวงจำกัดได้
แต่บ้านต้นเพลิงไม่เหลืออะไรแล้วค่ะวอดหมดเลยทั้งหลัง
ทีนี้ตอนที่ไฟกำลังไหม้เนี่ยมีพระปีเจียงลาวัยเจ็ดสิบห้าปี
พระลูกวัดบ้านโคกสั้นที่อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณห้าร้อยเมตร
เป็นเจ้าของบ้าน รู้ข่าวเนี่ยรีบออกมาดู พระเป็นลมเลยนะคะ
ตำรวจต้องประคองร่างเอาไว้แล้วก็ประถมพยาบาล

พระปีเล่าบอกว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านของพระเอง
แต่ว่าได้ให้นางอุไรเจียงลาลูกสาว
พร้อมกับหลานชายคือนายวุฒิชัยอายุประมาณสามสิบปีเป็นคนอยู่
ทีนี้ตอนเกิดเหตุลูกสาวไปทำงานที่ฟาร์มไก่
เหลือหลานชายคนเดียวอยู่ในบ้านและไอ้เจ้าหลานชายคนนี้
มันเคยต้องโทษคดียาเสพติดเพิ่งออกจากคุกมาอยู่บ้าน
สาเหตุพระปีบอกว่าหลานคงคลั่งยา
เพราะว่าหายหน้าหายตาไปนานน่าจะคลั่งยา
แล้วก็เลยก่อเหตุเผาบ้านแล้วหนีไปเลย
มูลค่าความเสียหายเบื้องต้นตอนนี้ประเมินอยู่ที่หนึ่งล้านบาทนะคะ
สำหรับสาเหตุเนี่ยนะคะพิสูจน์หลักฐานปราจีนบุรีบอกว่า
เดี๋ยวขอตรวจสอบอย่างละเอียดแล้วก็ขอตามตัวนายวุฒิชัย
หลานที่ว่าเนี่ยมาสอบสวนดูก่อนจะได้รู้ว่ามันเกิดจากอะไร